มาดูความคืบหน้าคดีที่แท็กซี่คันหนึ่งนะครับขับรถชนคนจนเสียชีวิตแล้วก็หนี
เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ชัดเจนครับ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะ
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่นายอิทธิพลวงศานะฮะอายุหกสิบปี
กำลังยืนรอจะข้ามถนนตรงข้ามทางเข้าตลาดยิ่งเจริญประตูสาม
อยู่ที่ถนนผนโยธินจู่ก็มีรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ซึ่งเราวงสีแดงเอาไว้ขับมาชนนายอิทธิพล
จนร่างกระเด็นแล้วก็ตกลงกระแทกพื้นถนน
ส่วนแท็กซี่ขับหนีไปเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุก็มีแท็กซี่สีเขียวเหลืองอีกคันหนึ่งที่ขับตามหลังมา
มีผู้โดยสารนั่งด้านหน้าก็หยุดรถเปิดไฟฉุกเฉิน
สักประมาณ๒๐วินาทีแล้วก็ขับเบี่ยงออกไป
ส่วนอีกคลิปนะครับจะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่ขับสวนทางมา
ซึ่งเขาบันทึกเหตุการณ์ตอนชนไว้ได้เหมือนกันนะฮะ
แต่ทั้งสองคลิปเนี่ยจากการตรวจสอบของตำรวจคือมองไม่เห็นป้ายทะเบียนรถแท็กซี่ที่ชนนายอิทธิพลจนเสียชีวิต
คือมันมืดด้วยแล้วกล้องมันไม่ชัดนะฮะ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบห้า นาทีนะครับ
คือถ้าท่านดูในคลิปนะครับจะเห็นว่าก็เป็นช่วงที่ถนนก็โล่งอยู่นะฮะห้าทุ่มห้าสิบ
อิทธิพลผู้ตายสวมเสื้อสีขาวเดินออกมาจากบริเวณจุดที่เป็นเกาะกลางถนน
ซึ่งมีแท่งบารีเออร์กั้นเอาไว้เป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ปรากฏว่าพอข้ามมาแล้วตอนที่หยุดรอรถที่สวนทางมาเนี่ยยืนอยู่ช่วงกลางถนน
แท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้ขับพุ่งมาชนนะฮะ ทีแรกก็สาหัส แล้วก็เสียชีวิต
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาก็เอาคลิปทั้งหมดไปเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจที่สอนอบางเขน
ให้ติดตามคนขับแท็กซี่ที่ชนแล้วหนีนะฮะเพื่อ
มาดำเนินคดีแต่ว่า ทะเบียนรถมันไม่ชัด

เนี่ยค่ะ เขาสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเลยขับหนีไปเลยนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดีสารวัตรสอบสวนสนบางเขน
บอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่
ทั้งของเอกชนแล้วก็ของกรทมแล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปสอบถามตามอู่ซ่อมรถ
เพื่อจะดูข้อมูลว่ามีรถแท็กซี่ที่เสียหายจากการชนเข้ามาซ่อมหรือไม่
จุดเกิดเหตุจากการตรวจสอบพบว่า จุดเกิดเหตุมันไม่ได้เป็นจุดให้คนข้ามถนนนะฮะ
แต่ว่ามันเป็นช่วงที่มีช่องว่างของบารีเออร์ที่เป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า คนแถวนั้นก็เลยใช้ข้ามไปข้ามมา
ถามว่ามีสะพานลอยไหมมันก็อยู่ห่างจากจุดที่เป็นสะพานลอยประมาณสองร้อยเมตร
ในช่วงเวลาเกิดเหตุทางบริษัทก่อสร้างรถไฟฟ้า เขาทำเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นเบี่ยงเส้นทางสัญจรเอาไว้
เพื่อให้รถสวนทางกันได้สองเลนหลังจากสี่ทุ่มก็เลยทำให้ผู้เสียชีวิตไม่ได้ระวังตัวในการเดินข้ามถนนเพราะว่ารถมันวิ่งสวนกันได้อยู่
ส่วนคนที่อาศัยอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่าเวลากลางคืนเส้นทางตรงนี้มันมืดมันค่อนข้างมืด แม้ว่ามันจะมีไฟตามแท่งบารีเออร์
แต่มันก็มืด แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ของโครงการที่มาอำนวยความสะดวกอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติม
ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาจำเป็นต้องข้ามไปข้ามมาอยู่สำหรับการข้ามถนน
ขณะที่พันตำรวจเอกอำนาจ อินทรสวนนะครับท่านเป็นภูมิกับการสอนอบางเขนนะฮะ
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าขอให้คนขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่ก่อเหตุ
โดยเฉพาะคนขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่ขับตามหลังแท็กซี่คันก่อเหตุนะฮะไม่ใช่คันที่ก่อเหตุ
คนขับแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่ตามคันที่ก่อเหตุเพราะว่าสีเขียวเหลืองเหมือนกัน ค่ะ
แต่จะมีสีเขียวเหลืองคันที่ตามมาแล้วจอดอยู่ยี่สิบวิ
ขอให้คันนี้นะฮะ มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะเชื่อว่าเห็นเหตุการณ์
ผู้โดยสารที่นั่งมาหน้ารถแท็กซี่คันนั้นด้วยเผื่ออาจจะพอจำทะเบียนรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันที่ก่อเหตุได้ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่ขับตามรถคันที่ก่อเหตุชนเขาเสียชีวิตแล้วหนีเนี่ย ขับตามไปอีกประมา

ส่งไปทาง inbox ของ Facebook ที่ชื่อ แอริน เค โอ นะฮะ เอ ไอ อาร์ อาร์ ไอ เอ็น แล้วก็ เค โอ นะฮะก็จะแจ้งข้อมูลไปที่สน.บางเขนก็ได้ จะได้ช่วยกัน